เมื่อสักครู่ก็เครียด

ซ้ำกรรมซัดซะละเกินครับคุณผู้ชมครับ
รถชนขาหักนะฮะ
ถูกสั่งให้ย้ายออกนอกพื้นที่
โฉงเฉงอยู่เนี่ยครับชาวเน็ตเลยบอกว่า
คือภาพไดโนเสาร์กำลังถูกไฟไหม้วอดทั้งตัวนี้นะครับ
แม้เจ้าหน้าที่นะฮะจะช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่สำเร็จ
เป็นกระแสคอมเมนต์กันมันปากเลยในโลกออนไลน์นะครับมีทั้งแสดงฮะ
มีทั้งแสดงความไว้อะไรนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจ
แต่ก็มีบางคนบอกว่าเป็นการฆาตกรรมไดโนเสาร์แล้วเผาอำพลางคดี
โดยไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับตั้งอยู่เกาะกลางถนนศรีจันทร์
เป็นหนึ่งในสี่ของไดโนเสาร์สี่มุมเมืองขอนแก่นครับที่สร้างมานับสิบปี
แต่ละตัวมีสภาพสุดโทรมนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยมีการรื้อถอนออกจากพื้นที่
โดยจะให้ย้ายไปอยู่ที่สวนสาธารณะริมบึงหนองโคตร
เห็นอันนี้แล้วก็นึกถึงกุ้งกุ้งเต้นนะฮะ
ริมบึงนะฮะ ครับผมนะครับ คือเทศบาลตำบลบ้านเป็ดเนี่ยนะฮะ ค่ะ
จะไปวางไว้หนึ่งตัวอีกสองตัวจะรื้อเอาไปไว้เก็บไว้ก่อนนะครับ
ส่วนตัวสุดท้ายที่เขากำลังลื้อเนี่ยตัวนี้นะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไฟไหม้ขึ้นมาวอดไปทั้งตัวเนี่ย
ใครผ่านไปเห็นก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งเอาไปโพสต์ลงโลกออนไลน์นะครับ
จนเป็นกระแสคอมเมนต์กันสนุกสนาน
เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนพระรับเนี่ยเล่าบอกว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้คุณนักข่าว
คือจริงแล้วเนี่ยไอไดโนเสาร์ตัวนี้นะจะถูกลื้อแล้วเอาไปซ่อม
ซ่อมเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะถูกเอาไปวางเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์ที่บึงหนองโคตรที่ผมบอกไป
ที่ผมอยากกินกุ้งเต้นรอบบึงเนี่ยนะฮะ
แต่ขณะที่ลื้อถอนส่วนหัวนะครับ
ใช้เครื่องตัดเหล็กและตัดโครงสร้างส่วนหัว

ปรากฏว่ามันตกไปในช่องคอของไดโนเสาร์ฮะ
แล้วก็มีลมพัดแรงจนเกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
แม้ว่าหน่วยดับเพลิงจะมาเร็วดับเร็วแต่ไม่ทันครับ
ไดโนเสาร์เสียหายไปทั้งตัวแล้ว
โอ้โหหลายคนเห็นแล้วนะฮะ

นั่นสิ นอนน่าสง เออจะไปย้ายมันอะไรอย่างเงี้ย